ตอนนี้นะครับมาถึงเวลาที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านรอคอยแล้วนะครับ
ใช้แรงเยอะเลยครับพยัคฆ์เพชร
เปิดเกมตลอดโอ้โหล้มลงไปครับจังหวะนี้

ทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งนี่นะครับหมัดขวา
เดินต่อเนื่องโอ้แลกศอกกันเลยครับ
โอ้โห ก็ย้ำ

โดนเจาะยางครับช่วงล่างไม่ดีครับ แม่มันตรง
แข้งพอดีครับแล้วก็หวดอีกทีหนึ่ง นี่ครับไม่
รมดาครับ มาติอุสภูเก็ต
Elite Fight Club ครับ ได้รับการชูมือครับ